แผ่นที่หกก็คือ

รู้ไหม

หมื่นก็คือสองหมื่นบวกสองหมื่น

อยากได้ไหม?

อ้าว

เพราะว่าเพลงนี้รู้จักชื่อเพลงใช่ไหม
เพลงนี้แม่เราเป็นคนขายอยู่ใช่ป่ะ

โอมครับ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
โอมจะสู้หรือจะหยุด
ตกลงว่า สู้ครับ

เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

นั่นคือน้องโอมต้องร้องเพลงโดยไม่มีตัวช่วยเลยนะครับ
ต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมดจนกว่าดนตรีจะหยุดไปนะลูก

พลังต้องชัด ปุ๊บ ฟ้า พลัง เฮ้ย

พวกเราเอาใจช่วยน้องเขาด้วยนะครับ

เพลงที่สาม มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลงมาครับ

อินเตอร์

ไก่จ๋า

เสียงไทย มันเหมือนคนร้องไห้ แต่ขาดและเจ้าน้ำตา
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุลา
จึงลองควรหา ไก่เจ้าหลบหน้าไปไหน
ไก่จ้า ขอเพียงหางตาเหลียวมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องมันคนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร แต่ไหนถึงผิดวาจา
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตา
แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามจะยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแต่บา นอนน้องน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า
แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จมลืมความรักเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอยชกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆลืมฉันที่เถิดไกลจ้า เพลงเมื่อสักครู่
ครบถ้วน จนจบเลย ขนาดคุณพ่อเนี่ยมั่นใจมากให้น้องแบบไม่ต้อง
ใช้ตัวช่วยเลยเพราะคิดว่าเขาร้องได้แน่เขาเขาเคยร้องให้ฟัง เขาก็บอกว่าเขาทำเพื่อแม่เขาต้องทำให้ได้
เอาละครับ วันนี้ ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ตั้งแต่เราทราบว่าจะมีเด็กสี่ขวบมาแข่งนี่
เราก็ทำใจกันไว้แล้ว ระดับหนึ่งนะว่า จะได้สักกี่เพลงนะครับ

แล้วถ้าได้จะไปสู่เพลงที่สี่ตัวช่วยยังเหลืออยู่นะครับ
เอาละครับมา มาดูกันมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ
อยู่ทางบ้านด้วยมาดูซิว่าน้องโอมจะทำได้หรือไม่นะครับ
จะสร้างประวัติศาสตร์ในรายการของเราได้หรือไม่
เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่นบาท
น้องโอมร้องได้หรือว่าร้อง

เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่นบาท
น้องโอม ร้อง

ร้องได้ในเพลง

นี่ สี่หมื่นบาท สำหรับเด็กสี่ขวบนะครับ ร้องเพลง

เราได้ไปถึงเพลงที่สามรับไปแล้วสี่หมื่นบาท
น้องเขามีความสามารถจริงต้องขอชมคุณพ่อคุณแม่ครับที่เลี้ยงน้องโอมมานะครับ
สำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้เพลงไก่จ๋าศิลปินคือ สายันสัญญา นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นรุ่นปู่แล้วล่ะเป็น

ตอนแรกมาบอกว่าขอเท่าไหร่สองหมื่น

เหรอ

กับเราอีก จะเป็นภาษาเทพอะไร

โอ้หน่อยเฮ้ย one two three โอ้ โอ๊บโอ๊บปะโอ๊บปะกังน้ำสไตล์โอ๊บโอ๊บโอ๊บโอ๊บโอ๊บโอ๊บโอ๊บปะ

เอเซวาดีเกดาเอเดโยชา
อาลังสกานาเฮนีวาเดเซไอไอโยชา
อารักกิสตาดีเวดีสตาดีเวดีเดไอโยชา

มีฟรีสมีฟรีสค้างด้วยนะมีค้างมีค้าง มีค้าง
เอาล่ะมาขึ้นแท่นต่อแหม มีค้างด้วย

โอมโอมตอนนี้รายการต้องปิดหมดเวลาแล้วแต่อมยังแบบแข่งไม่เสร็จ

เอามาเขย่าโชว์ในนี้ได้ไหม ใช่ใช่
เดี๋ยวกลับไปคุณแม่จะได้โอ้โหเป็นร้านดังเลยออกไทยรัฐ

แล้วมาฝากลุงกับป้าด้วย

คือไม่ว่าวัยไหนรุ่นไหน
ถ้ามีหัวใจพร้อมสู้ก็สู้ได้หมดนะคะ

เท่เหลือเกิน โอ้โหสุดยอดจริง
ไกลกว่าที่คิดมาไกลเหลือเกินนะครับ

เป็นกำลังใจให้กับน้องโอมนะฮะ

จะไปถึงหลักแสนหรือเปล่าหรือจะไปถึงหลักล้าน

ตอนนี้ก็ยังไปได้อีกเหลืออีกหนึ่งตัวช่วย

มาเป็นกำลังใจให้กับน้องโอมได้นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สิบสอง วันนี้ขอลากันไป

สดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เต้นไหมลงมาเต้นนะฮึบฮึบ ชาฮึบฮึบฮึบ ต้องไปฝึกมาอีกนะเนี่ย ร้องได้ ร้องได้ คุณผู้ชมครับมาให้กำลังใจผมด้วยนะครับ

เฮ้ย

กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่าน
ฟังกะลำของผมคนนี้น้องออมนาฏวัฒน์นะสิ
กับผมนี้ใช่ใคร วันนี้มารายการร้องได้ให้ล้าน
น้องพี่ มีสาวสวยพี่เป๊กกี้ แล้วพี่หนุ่มรอสันติสุข
เอชา เอชาชาชาชาชา
มจะสู้หรือจะหยุด